คุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่อบตโป่งผา
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นั่น
เพราะว่าเรารายงานกันต่อเนื่องว่าตั้งแต่ช่วงเช้า
รัศมีสักประมาณห้ากิโลเมตร

ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่สามารถเข้าไปบริเวณนั้นได้นะคะ

เพื่อที่จะรับน้องออกมาจากถ้ำ
แล้วก็ลำเลียงไปส่งที่โรงพยาบาล
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้ที่อบตโป่งผา
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณยุธยาตุ้มมี

เชิญค่ะ

ต่างมีความหวังแล้วก็อยากจะทราบปฏิบัติกา ร Yun.

นำพาสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วนะครับ

แต่ว่าอย่างที่ทางท่านผู้บัญชาการส่วนอำนวยการร่วม
ก็ได้แถลงไปเมื่อประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับว่า
ปฏิบัติการนี้จะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าสิบชั่วโมงนะครับ
กว่าที่จะนำพาหนึ่งในสิบสามคน
ซึ่งเป็นคนแรกออกมาได้ก็คาดว่าจะใช้เวลา
จนถึงประมาณสามทุ่มนะครับถึงจะออกมาได้
ทำให้บรรดาสื่อมวลชนตอนนี้ก็ต้องมารอ

องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อที่จะรอฟังแถลงการความคืบหน้า
แล้วก็รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ
แล้วก็คนที่ติดตามต่างก็มีความหวังว่า
ภารกิจครั้งนี้จะต้องสำเร็จลุล่วงแล้วก็สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์

รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกคนก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสักนิดนึงนะครับ
เพื่อที่จะรายงานความคืบหน้าการปฏิบัติงานครั้งนี้นะครับ
สภาพอากาศที่อย่างที่เห็นนะครับก็คือจะคลึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนโปรยปลายออกมาตลอดเวลานะครับ
ซึ่งประชาชน ที่เป็นจิตอาสาส่วนหนึ่งก็มาทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าจะเป็นศูนย์ที่จะทำอาหารไปแจกจ่ายกับเจ้าหน้าที่ที่กระจายปฏิบัติงานอยู่บริเวณ
โดยรอบวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ที่หลายๆคนรอคอยการแถลงของสอรนะครับโดยนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ได้แถลงความคืบหน้าแผนการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวง
โดยระบุนะครับว่าเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เริ่มเข้าไปในถ้ำหลวงเพื่อปฏิบัติการพา สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผู้ปฏิบัติ

ทางด้านครอบครัวก็มีการประสานไปเช่นเดียวกันก็รับทราบและเห็นด้วยที่จะต้องปฏิบัติการเช่นนี้ ส่วนความพร้อมของทีมแพทย์นะครับก็มีการซักซ้อมติดต่อมาสี่วันแล้วนะครับพร้อมมากเช่นเดียวกันเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีหน้าที่ที่รับผิดชอบซ้อมกันหลายครั้งทุกคนก็เข้าใจในแผนงานแล้วไม่เกิดความสับ
สนในหน้าที่แน่นอนครับ นายณรงค์ศักดิ์ย้ำนะครับว่าขอให้รอฟังข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจช่วยทีมปฏิบัติการให้ประสบความสำเร็จสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสาม คนปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยและย้ำอีกครั้งว่าอย่างเร็วที่สุดนะครับก็คือสามทุ่มคนแรกเนี่ยน่าจะออกมาได้แล้วก็จะมีออกมาอย่างต่อเนื่องไปฟังเสียงจากผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมกันครับ
ประมาณสิบโมงที่เราเริ่มเข้าไปปฏิบัติการ การปฏิบัติการครั้งแรกหรือคนแรกถ้าออกมาจะอาจจะประมาณสามทุ่มระยะทางเป็นเรื่องรายละเอียดมากแต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าหลายๆจุดสามารถเดินได้ นะครับเป็นเป็นเป็นโอกาสเดียวที่ที่จะต้องทำเพราะว่าเราประเมินแล้วว่า วันวันแรกๆเนี่ยน้ำท่วมทุกจุดเลยทั้งทั้งทั้งทั้งถ้ำเลยนะครับแต่วันนี้มีจุดที่ทั้งเดินได้มีจุดทั้งที่หายใจ
ได้แล้ว เราถึงมองว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มีความพร้อมมากที่สุดแล้วนะครับที่จะปฏิบัติการนำ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้ส่วนเมื่อออกมาแล้วเนี่ยจะใช้แผนไหนในการลำเลียง สิบสาม คนไปส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็ต้องพิจารณาอีกครั้งนะครับถึงความเหมาะสมและก็ตรวจสอบสภาพร่างกายของเด็กที่ออก
มาว่ามีความพร้อมขนาดไหนก็จะมีทั้งแผนที่จะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลหรือว่าขึ้นรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินที่เตรียมไว้ก็เตรียมไว้มากกว่าสิบสามคันนะครับที่จะนำพาสิบสามชีวิตไปยังโรงพยาบาลและก็ตรวจสอบสุขภาพให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจะเห็นว่าตอนนี้นะครับยังมีฝนโปรยปลายลงมา
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างจากวรรณอุทยานถ้ำหลวงเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตร
แต่ว่าในทางกายภาพแล้วจะอยู่ตรงข้ามกันกับถ้ำหลวง
ก็คือวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
จะมีเมฆบดบังค่อนข้างเยอะทีเดียวก็
ว่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรไว้ว่าในช่วงวันที่เจ็ดถึง
จะมีพายุหรือว่ามรสุมเข้าที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับภารกิจที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปนำ สิบสาม ชีวิตออกมานะครับ
ก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากอบตโป่งผาจังหวัดแม่อำเภอแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีด้วยนะคะ เป็นภาพบรรยากาศสดๆ จากอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ด้านหลังของผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยแตกต่างจากทุกๆ ครั้ง คุณผู้ชมอาจจะแปลกตาไปนะคะ
เพราะว่ามีการจัดระเบียบสื่อมวลชนช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้โล่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นการจราจรทางบกทางอากาศทุกอย่างต้องพร้อมนะคะเพราะว่าเตรียมรับน้องๆทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำค่ะ